ถ้าพูดถึงโรคจิตที่ชอบโทรมาป่วนคุณเคยเจอป่ะ?

ฉันไม่ใช่โรคจิตหมายถึงโรคจิตที่แบบ

แบบขอนั่นขอนี่อะไรอย่างนี้
ซึ่งก็เกิดขึ้นกับดาราหลายคน
ที่มีข่าวแววมาว่าสาวเบ้นเนี่ยจะเอาเรื่องแจ้งความกันเลยทีเดียว
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเรื่องไปถึงไหนกันแล้วไปติดตามพร้อมกันค่ะ
นี่แหละค่ะโอ้โหสวยงามหุ่นดีมาก

เพราะว่าดิฉันกับคุณเบ้นเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันเขาเป็นรุ่นพี่

ถ้าเกิดว่าดิฉันบอกว่าไม่เหมือนเนี่ยก็จะโดนจิกหนังหัวไปนะคะ
นั่นแหละสาวเบ้นเขาเคยออกมาให้ข่าวเรื่องโดนโรคจิตลวนลามทางโทรศัพท์
นะคะจนเจ้าตัวเนี่ยต้องจ่อแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็ไม่รู้ยังไงข่าวนี้ถึงเงียบกริบไร้วี่แววดำเนินคดีอย่างที่เธอเคยได้ประกาศไว้
งานนี้ก็เลยถูกตั้งข้อสงสัยว่าสาวเบ้นตั้งใจจะกุข่าวสร้างกระแสให้กับตัวเองหรือเปล่า

ซึ่งเจ้าตัวก็ออกโรงมาชี้แจงนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
และได้แจ้งความไว้นานมาแล้วแต่ที่ไม่ได้บอกใครเนี่ยก็เนื่องจากว่าไม่อยากจะให้เป็นเรื่องราวกระแสใหญ่โต
เผยถึงความรู้สึกตอนนี้ว่าหายกังวลกับเรื่องนี้แล้วด้วย
โอ้ยมันมีมีการแบบว่ามาสร้างลงสร้างเรื่องอะไรละค่ะ อันนี้มันน่ากลัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืออาจจะไม่ได้แบบว่าบอกกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ให้ไปเพราะว่ากลัวว่าแบบเวลาคือบอกไปก็เดี๋ยวหาว่าแบบสร้างเรื่องอะไรสร้างข่าวอะไรอย่างนี้อีกเลยเบนก็เลยแบบว่าเออถ้างั้นเงียบๆขอไปแจ้งแบบแจ้งความแบบเงียบๆดีกว่าค่ะ นานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ สักพัก แไปเมื่อไหร่อะ เป็นยังไงบ้าง ล้วอะค่ะ ก็ไม่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็เหมือนหายไปแล้วอะนะคะก็ทำอะไร
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้อะไรแล้วมันเหมือนกับสบายใจไปครึ่งนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่เหมือนกับว่าเออตอนนี้มันก็เหมือนว่าเราก็ได้แบบได้แจ้งไปแล้ว